คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยจะบอกว่าแค่ในรั้วโรงเรียนอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
รอบนอกรอบรั้วโรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องปลอดภัยด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีเหตุการณ์ไงคะ
เด็กที่โรงเรียนหอวังถูกผู้ชายเหมือนกับเข้ามาประชิดตัวแล้วก็เหมือนจะทำไม่ดีไม่ร้าย
ไถตังไปต่อให้ได้ไปร้อยหนึ่งมันก็น่ากลัวอยู่ดีอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน้องเข้ามาโรงเรียนเช้า มาแบบตีห้าครึ่งแล้วมาเจอผู้ชายแบบนี้ค่ะ นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเดี๋ยวเล่าย้อนให้ฟังนิดนึงก่อน
ว่าวันที่เกิดเหตุวันนั้นช่วงประมาณตีห้ากว่าค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีการโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ
บอกว่าผู้ปกครองน้องชั้นมหกทับสิบห้าน่ะถูก
เด็กนักเรียนถูกผู้ชายคนนี้เสื้อดำกางเกงขาสั้นดำเนี่ย
ถืออะไรไม่รู้เหมือนกับปืนจะมาจี้ชิงเงินน้อง
แล้วสุดท้ายน่ะได้เงินไปร้อยหนึ่งนะ
เกิดขึ้นด้านข้างโรงเรียนหอวังเลย
ทีนี้พอเรื่องนี้มันแชร์กันไปในโลกโซเชียล
มันก็เกิดเป็นคำถามไงว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหน
แล้วเมื่อวานนี้ผู้ว่าชัดชาติเนี่ยค่ะ

สั่งให้เจ้าหน้าที่เทศกิจไปประจำโรงเรียนทุกแห่งเลย
ให้ไปดูต้องไปดูตั้งแต่กี่โมงอะตีห้าเลยค่ะ
คือบางโรงเรียนเด็กเข้ามาเช้าจริง
ให้ไปช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆด้วย
เมื่อวานสั่งการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
วันนี้เนี่ยตัวผู้ว่าเองไปที่หอวังเลยตั้งแต่เมื่อสักหกโมง

ปรากฏว่าไปถึงไปเจอน้าแก้วคนนี้น้าแก้วนางกัญชนาเนธวิจิตรค่ะ

แล้วตัวพี่แก้วเนี่ยคือคนที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะ
ซึ่งพี่แก้วก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยตัวพี่แก้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาทำงานประมาณสักตีห้าครึ่งมันยังมืดอยู่เลยอะค่ะ เห็นคนร้ายอะเดินมาจากฝั่งถนนวิภาวดีเข้ามาประชิดตัวน้องเลยนะแล้วก็เดินเบียดเบียด ครับ
เบียดเหมือนจะบังคับน้องอะตอนนั้นพี่แก้วแบบเอ้ยทำยังไงดี
ขี่รถไปตามคนมาช่วยแล้วก็บอกอาจารย์ในป้อมว่า
เนี่ยอาจารย์คะมีเด็กจะถูกลวนลาม
แล้วพอจังหวะที่พี่แก้วออกมาเนี่ยคือตอนนั้นคนร้ายก็หนีไปแล้วอะค่ะ
แล้วพี่แก้วนะไม่หยุดนะขี่รถตาม
แล้วก็วนรถกลับมามาถามน้องด้วยว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมันอาจจะเป็นมุมไกลหน่อยนะคุณผู้ชม

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องตอนตีห้าครึ่งวันนั้นนะคะ

นี่ไงยังขอบคุณน้าอยู่เลยคืออย่างน้อยเนี่ยพี่แก้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตา

ทีนี้ค่ะผู้ว่าเขาเลยชื่นชมแบบนี้เนี่ยนะคะ

ตรงถนนพหลโยธินเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแล้วทำยังไงต่อล่ะ
ก็ต้องมีการแจ้งให้เทศกิจมาดูพวกจุดเสี่ยงจุดเปลี่ยวจุดอับต่าง
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไม่ดีขึ้นเนี่ยนะคะแล้ววันนี้คุณผู้ชม
ตอนประมาณสักช่วงบ่ายสองครึ่งอะค่ะ
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันทั้ง ห้าสิบ เขตเลยที่ปรึกษาผู้ว่าเนี่ยจะไปร่วมประชุมด้วย
เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของโรงเรียนแล้วก็จะต้องเน้นย้ำนะ
คลากรของกรุงเทพมหานครต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วบางโรงเรียนคือต้องให้อาจารย์
เหมือนกับเป็นครูเวรมาช่วยดูแลสอดส่องไม่ใช่แค่อยู่หน้าประตูโรงเรียนอย่างเดียวไงคุณ เออ
บางโรงเรียนที่แบบมันเป็นถนนหน้าโรงเรียนมีสะพานลอยเนี่ย
คุณครูเวรต้องข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยเลยนะ โอ้โหจริงหอวังนี่ก็ไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยวจุดอับอะไรนะ
มันอยู่ใกล้ห้างมันเป็นแหล่งชุมชนเลยแหละแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเช้ามืดเนอะ
ตีห้าครึ่งไง ทีนี้คุณผู้ชมมันยังไม่หมดแค่นั้นดิฉันไปไถทวิตเตอร์ดู
แล้วที่ฉันเห็นคนที่เขาเตือนภัยว่าโรงเรียนแถวแถวราชดำเนิน
โรงเรียนสตรีวิทย์แถวนั้น มีมีคนเหมือนกับว่า จะมาขอเงินเด็กนักเรียน ครับ
จ้องหน้าเดินเข้ามาแบบประชิดตัวดังนั้นบางทีเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ
ถ้าคุณครูโรงเรียนสตรีวิทย์เห็นเนี่ยอาจจะต้องช่วยดูแลช่วยจัดการหน่อย
เพราะว่าเนี่ยค่ะบอกว่าใครที่ยังไม่กลับบ้านหรือว่ารอแถวแม็กซ์เนี่ย
อยากให้ทุกคนไปรอข้างในร้านอะเพราะว่ามีลุงคนนึงเนี่ยนะ
นั่งขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วลุงเขาจะบอกว่า
ขอเงินหน่อยคนสวย พอผ่านไปแป๊บนึงลุงเขาก็เดินมามายืนจ้องอะโอ้โห
มายืนจ้องหน้าจ้องแบบติดกระจกเลยอยากให้ระวังตัวกันด้วย
เออพอเจอแบบนี้เราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกหลานเหมือนกันเนาะ
ฝากคุณครูฝากโรงเรียนด้วยนะคะ ครับ